ตอนคุณเป็นเด็กคุณผู้ชมเป็นเด็กตื่นเต้นไหม

ถ้าเป็นนักกีฬาก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ
และทุ่มเทในกีฬาของเราเต็มที่

ไปดูคลิปกัน
ดึง ดึงแล้ว
ดึง ดึง ยิ้มก่อนยิ้มก่อนสองนิ้วดิ สองนิ้วสองนิ้ว.

ชอบหน้าที่ทีมงานเราแคปเอาไว้ข้างมาก

เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมชนะเลยนะ แต่หน้าแบบน้อง
นี่คือความทุ่มเทเต็มที่ของเด็กคือน่ารักดีนะ
เป็นกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์
หรือว่าแคร์แสดเกม สองพันสิบแปด นะทางโรงเรียน
ได้โพสต์คลิปนี้ไว้เป็นการแข่งขันชักเกยอร์
และเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องคนนี้แหละนะฮะ
ก็เป็นเด็กหญิงตัวเล็กใส่ถุงมือข้างเดียว
และจากนั้นคือจริงใส่สองข้างแล้วมันไม่ถนัดไง
สะบัดถุงมือทิ้งไปเหลืออยู่ข้างเดียวนะฮะ
ทุ่มเทสุดชีวิตจริงดูจากสีหน้าน้องเขาได้เลย
แล้วเดี๋ยวดูตอนที่ชนะแล้วยิ้มหรือยังนะลูกนะ
ยิ้มแล้วแล้วก็ชูสองนิ้วด้วย

ชนะทีมเขาเป็นตัวเต็งด้วยนะ

มารับรางวัลจากน้าน้ำแข็งมาค่ะ เดี๋ยวให้